กรณีที่มีคุณแม่เนี่ยไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดนนทบุรี
บอกว่าลูกชายชื่อว่าน้องเตเน่เป็นสาวประเภทสอง
ถูกหลอกให้ไปโชว์คาบาเร่ที่เกาหลีใต้
สุดท้ายเนี่ยถูกล็อกถูกขังเอาไว้ในคอนโดมิเนียม
บังคับให้แก้ผ้าถ่ายรูปและบังคับให้ค้าประเวณี
ก็เลยไปแจ้งความสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาช่วยกันทั้งฝั่งไทยเองทั้งฝั่งทางเกาหลีใต้อะนะ ช่วยกลับมาประเทศไทยได้เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปไปคุยกับคุณแม่นะคะอืม ครับ
คุณแม่ให้ข้อมูลมาอย่างละเอียดแล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
อยากจะเตือนภัยจะได้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
จากกรณีที่นางสาวพรทิพาสุพัฒนุกุล
หรือฟ้าพรทิพาอายุสี่สิบหกปี
เจ้าของรายการทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องเตเน่เนี่ยค่ะ ไปแจ้งความ
ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานอยากจะให้ช่วยเหลือลูกชายซึ่งเป็นสาวประเภทสองไปเกาหลีใต้เหมือนกับถูกหลอกให้ไปโชว์คาบาเร่ที่เกาหลีใต้อะค่ะ
สุดท้ายถูกขังอยู่ในห้องคล้ายกับคอนโด
บังคับให้ถ่ายภาพโป๊และขายบริการทางเพศ
ถูกช่วยเหลือกลับถึงเมืองไทยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
คุณพลอยสจิฤทธิสินไปคุยกับคุณแม่นะคะ
คุณแม่ก็ยินดีเปิดใจเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
คุณแม่เล่าว่าลูกชายเป็นสาวประเภทสอง
ขออนุญาตไปเกาหลีใต้กับเพื่อน
เพราะว่าเพื่อนอยากจะช่วยให้ไปช่วยดูคาบาเร่โชว์ที่นั่น
ไปช่วยทำธุรกิจที่นั่นพวกโชว์คาบาเร่อะไรแบบนี้ค่ะ
ลูกชายก็ชอบอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสาวประเภทสองด้วย
เพื่อนบอกเดี๋ยวออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลย
แต่แม่บอกว่าตอนนั้นแม่ห้ามบอกว่าไม่อยากให้ไป
เพราะว่าเห็นว่าเป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกก็เป็นห่วง
สุดท้ายมารู้อีกทีก็คือลูกกำลังไปที่สนามบินแล้ว
ก็ขอให้พนักงานที่ไปส่งลูกถ่ายรูปเพื่อน
คนที่ไปกับลูกถ่ายมาให้ดูหน่อย

แม่บอกว่าสงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ขอให้ถ่ายรูปเพื่อนที่พาไปไม่ยอมถ่าย
สุดท้ายเนี่ย ลูกชายส่งข้อความมาบอกตอนถึงเกาหลีใต้แล้ว
แต่ต้องการขอความช่วยเหลือให้พากลับเมืองไทยด่วน
เพราะสงสัยว่าถูกหลอกให้ไปขายบริการทางเพศ
เริ่มเห็นข้อพิรุธหลายอย่างก็คือพอไปถึงห้องพักที่จองไว้
กลับมีชายหญิงคู่หนึ่งเดินออกมาจากห้อง
ส่วนเพื่อนที่เดินทางไปด้วยก็ส่งแค่หน้าห้องแล้วก็ไปเลยอะค่ะ

เข้าไปในห้อง แอบถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ อืม
ในห้องมีสาวประเภทสองคนไทยสามคน

นั่งดื่มกันอยู่ในห้อง
บางคนก็เปลือยด้วยเปลือยท่อนบน
และลูกชายของคุณแม่ก็พยายามจะขอลงไปซื้อของข้างล่าง
เขาไม่ยอมให้ลงนะ คือไม่ยอมให้ออกจากห้องเลยอะค่ะ ครับ
แล้วพอถามว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะพาไปดูการแสดงคาบาเร่
ก็ได้รับคำตอบว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นที่พักให้ผู้เข้าชมคาบาเร่นะ
แต่เป็นสถานที่ในการขายบริการทางเพศบอกแบบนี้เลย
สามคนนี้บอกเลย อ๋อ บอกเลย
แม่ก็เลยบอกว่าลูกชายก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำ
ถ่ายคลิปร้องไห้เพราะว่ากลัว
แม่บอกโมโหมากที่เตือนลูกแล้วแต่ลูกไม่ฟัง
แต่อีกใจหนึ่งก็สงสารลูก
ก็เลยแนะนำลูกวิธีการที่จะให้ลูกเอาชีวิตรอดกลับมา
ให้กำลังใจลูกในสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่
แม่บอกว่าก็รู้ว่าลูกน่าจะเชื่อเพื่อน

น่าจะเป็นการทำกันแบบเป็นขบวนการนะคะ
เขาบอกว่าหนูจะไปเกาหลีกับเพื่อนนะแม่
แล้วก็บอกว่าไปได้ไงอยู่ประเทศไทย

ทุกคนรู้หมดอยู่แล้วเตเน่นิสัยเป็นยังไง
เขาชีวิตสบายมากก็เลยเป็นหนึ่งเป็นห่วงลูก
แต่ก็คิดว่าเมื่อพูดกับเขาแล้วก็เขาคงจะไม่ไป

ก็บอกแม่หนูได้ตัวแล้วนะเพื่อนเป็นคนจ่ายให้
จะไปดูคาบาอะไรเนี่ยคาบาเล่ของเขานั่นแหละ
พี่เลยบอกเอ้า ทำไมไม่ปรึกษาแม่ก่อนแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไป
เพราะขบวนการที่ว่าเห็นไหมที่หน้าเฟซบุ๊คที่ข่าวมันออก
ที่หลอกลวงไปต่างประเทศแล้วก็ไปทำอะไรนู่นนี่นั่น

เขาไม่เชื่อเขายืนกรานว่าเพื่อนเขาเนี่ยไว้ใจได้
พอถึงที่สุดแล้วลูกเขามีปัญหาเขาแชทมาหาทาง เพื่อนกับพี่ชายเขาก่อน
ว่าเขารู้ว่าเขาโดนหลอก
การที่ถามว่าโดนหลอกทำไมถึงว่าโดนหลอก
เพราะเวลาลงเครื่องปุ๊บเนี่ย คนที่ว่าบอสเนี่ยเนี่ยพี่ชายเขา
คนที่ว่าบอสอะ มารับแล้วอีกคนนึงเนี่ยก็แยกตัวออกไป
บอกว่าเขาทำงานที่อื่น คนละจุดกับน้อง
คือถ้าหากว่าเราไม่ช่วยเนี่ยพี่กลัวเขาจะกระโดดตึกนะ
ตอนหลังเนี่ยพี่บอก ถ้าหนูจะเอาชีวิตไว้เนี่ยหนูต้องทำก่อน
ต้องทำต้องตีเนียนก่อน
ก็ต้องยอมทำให้กับตัวเองเหมือนกับเข้ากับพวกนั้นได้อะ
คนที่นั่งดื่มนั่งถอดทรงถอดเสื้ออะไรกันอยู่ในห้อง แล้วก็ค่อย
คุณแม่ก็เลยบอกว่าคือลูกชายเนี่ยนะคะพยายามส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือ
หรือปคมเพื่อเร่งช่วยเหลือ
วิธีการในการช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ว่าอยู่ตรงไหน เขาตรวจสอบจนรู้นะว่าอยู่คอนโดมิเนียมตรงไหน ไปรู้ว่าอยู่ที่ปูซานของ เกาหลีใต้ อืม ครับ
ก็เลยมีการติดต่อหน่วยงานราชการของเกาหลีใต้

รู้เรื่องก็เลยช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง

จนสุดท้ายเนี่ยช่วยได้ก็กลับมาเมืองไทย
คุณแม่บอกว่าโชคดีด้วยนะ

ก็นัดแนะเวลาให้หนีออกมาจากห้อง

ก็ให้ลูกคุณแม่เนี่ยวิ่งหนีออกมา
ให้เอามาแค่หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต
แค่นั้นก็พอคือเอาตัวรอดมาให้ได้ก่อน
รองเท้าก็ไม่ใส่นะตอนหนีออกมา

คือจริงแล้วลูกคุณแม่เนี่ยไม่ได้เป็นคนยากจน
อดหยากต้องเดินทางไปขายตัวที่เกาหลีใต้
แต่เหตุการณ์นี้ถูกหลอกจริง
เพราะเหตุการณ์นี้ที่แม่ออกมาเปิดเผย
ไม่อยากจะให้เกิดกับ ครอบครัวคนอื่นอีกครับ
โชคดีนะที่ไม่ได้ถูกยึดโทรศัพท์ไปหมดนะ
ยังติดต่อส่งไลน์ปักหมุดบอกสถานที่อะไรกันได้นะ
ขณะที่ลูกชายของนางพรทิพานะครับ

เคยโดนดูถูกเคยโดนกลั่นแกล้ง
แล้วก็ยังเคยถูกอาจารย์สามคนนะฮะ
ทำร้ายร่างกายข่มขู่ว่าจะจับแก้ผ้า
ประจานพฤติกรรมผิดเพศที่หน้าเสาทงมาแล้ว

พอไปเจอเรื่องแบบนี้ที่เกาหลีเนี่ย
ถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายนะ
จำนวนมากมาแล้วแต่ว่าหมอช่วยชีวิตไว้ทัน

ลูกชายที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเธอรับได้
แล้วก็ให้สิทธิ์เลือกว่าลูกจะเป็นเพศไหน
แต่มาโดนคนอื่นหลอกให้ไปขายบริการทางเพศ
กับผู้ชายที่ต่างประเทศแบบนี้เธอรับไม่ได้

สภาพจิตใจของลูกตอนนี้ยังไม่ดีขึ้น
ยังคงร้องไห้รู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องราว

ให้นำเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
ก่อนที่ลูกจะไปหลงเชื่อเรื่องราว
ที่คนสร้างขึ้นแล้วก็หลอกลวง
โดยเฉพาะทางโลกโซเชียล
ตอนแรกที่ว่าเขาวิ่งจากห้องลงมาเนอะ
ที่ว่าคือคือบอกลูกแล้วว่า

ถ้าเดินหน้าวิ่งออกพ้นประตูแล้ว
ไม่ต้องหันหลังแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไร

ส่วนหนึ่งพี่ก็ยังไม่อุ่นใจ
เพราะพี่พี่รอเมื่อเงียบไปจากตรงนั้น

พี่ก็ไม่ได้นอนเลยจนตีสี่กว่า

แม่หนูปลอดภัยแล้วอยู่กับเพื่อนพี่พี่แล้ว
อีกรัฐหนึ่งห่างกันไปเกือบหกร้อยกิโล
ไปกับแท็กซี่ที่จ้างหมื่นห้า อืม

เป็นคนที่จ่ายเงินก่อนหมื่นห้า อืม

มาเจอลูกตัวเองที่ไม่

คือเราเนี่ยเป็นคนที่พูดอยู่ตลอดกับเรื่องราวที่อย่าไปเชื่อนะ
ของฟรีไม่มีในโลก
และไม่มีอะไรที่คุณจะได้มาฟรีง่ายๆ
ลูกก็ได้ยินแม่พูดอยู่ทุกวันแต่ลูกพี่ก็ตกเป็นเหยื่อ
ส่วนพี่ชายของผู้เสียหายนะฮะ
ที่เขามีเพื่อนอยู่ที่เกาหลีใต้พอดีเลย
แล้วก็ประสานช่วยเหลือกันเนี่ยบอกว่า
ปกติเขาก็ไม่ค่อยสนิทกับน้องชายคนนี้หรอก
แต่พอรู้ว่าน้องตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากอันตราย

โดยรีบติดต่อเพื่อนที่อยู่ที่เกาหลี
แล้วก็พยายามให้กำลังใจน้อง
ในการที่จะกล้าที่จะวิ่งหนีออกมาจากสถานที่นั้น
แต่ก็ยอมรับว่าโกรธที่น้องไป
ไปโดยไม่ปรึกษากับครอบครัวก่อน
แต่ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นที่น้องสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ทำให้แม่สบายใจขึ้น
ตอนแรกวางแผนกันก่อนว่าอะเดี๋ยวจะให้เต้
ขึ้นแท็กซี่ไปแล้วก็ไปสนามบินแถวนั้น
สรุปแล้วเพื่อนอีกคนนึงก็แย้งมาว่าอีก
เขาบอกว่าไม่ได้ตรงนั้นเขตอิทธิพล

ผมก็เลยบอกว่าอะงั้นทำยังไงดี

งั้นให้น้องนั่งแท็กซี่มาไหมเดี๋ยวเอาแท็กซี่คนรู้จักไป
รับน้องที่นั่นถ้าน้องไม่สู้อะ

ช่วยน้องเท่านี้ตมก็ปิดตั้งหลายวัน

ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้างเพราะข่าวก็ออกไปแล้ว

คือหนึ่งน้องเขาเครียดนะครับกลัวทุกอย่าง
แต่ผมพยายามให้กำลังใจน้องบอกรักน้อง

แต่แบบ ไม่เคยแบบว่า
อะไรที่แบบแสดงความรักกับน้องเลย
แต่แบบโกรธเขานะที่เขาไปผมโกรธนะครับ
แต่ผมเป็นห่วงมากกว่าผมต้องทำหน้าที่พี่ให้ดีที่สุด
ผมเลยต้องทำทุกอย่างเพื่อให้น้องกลับมา

ผมกลัวว่าน้องจะเป็นอะไรมากกว่า
ผมไม่ได้กลัวแล้วขอให้ช่วยให้น้องออกมาแค่นั้นพอครับ
เขาร้องไห้หรือว่าเขาแบบบอกกับเรา
เขาไม่ได้คุยกับผมครับแต่ว่าแฟนน้องส่งคลิปวิดีโอที่น้องร้องไห้มา
ครั้งแรกเลยครับผมไม่กล้าเปิดดูครับ
ผมกลัวผมหดหูแค่นั้นผมก็รู้สึกเสียใจมากพอแล้ว
คลิปที่น้องที่แฟนน้องส่งมาผมไม่กล้าเปิดดูเลยนะครับ
เห็นทินรู้ว่าน้องร้องไห้แล้วในคลิปนั้นแต่ผมไม่เปิด
คือโชคดีที่หนีรอดมาได้นะไม่รู้ว่ามีอีกกี่คนที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้นะครับ
เรื่องของคดีความนะครับตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์บอกว่า
เดี๋ยวต้องรอให้สภาพจิตใจของผู้เสียหายดีขึ้นก่อน
จะได้สอบปากคำสอบถามรายละเอียดต่างกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวต้องสืบหาต้นต่อหาคนที่เป็นนกต่อ
หาคนที่อยู่ในขบวนการแบบนี้จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แสบจริงๆ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์กันไว้นะครับ ใช่ค่ะ